เท้าเปล่าไม่มีถุงเท้าเท้าเปล่าเลย

ต้องมีเลิกมียาม มีทุกอย่างหมด ทุก อย่างผม

ผมจะต้องให้เจ้าทำพิธีที่ดินสอ

ก็เต็มเหนียวเหมือนกันนะ

ส่วนมังกรพี่ว่าเป็นสิ่งที่ ดี

วันไหนที่เธอต้องการขอพรอะไรเธอจงหมุน

สปอนเซอร์จะมีวิ่งเข้ามาหาเรา

คือเห็นชัดไม่ได้ตาฝาดเลยนะ ไม่ได้ตาฝาด